ทำเอางงไปตามตามกันเลยนะคะเมื่อคุณแม่คนสวยหนิงปณิตา
ออกมาโพสต์ทวงเงินเพื่อนสนิทอย่างเมพิช

โดยเธอให้สาเหตุว่าเป็นเพราะว่ามีผู้ชายมาขอ
เนี่ยคลิปในวันนี้แหละค่ะคือ สาเหตุของการทวงเงิน อ๋ อ

ให้เราได้จับตามองกันแบบไม่ขาดระยะเลยนะคะ

อย่างเมพิชชนาธิ์และแฟนนุ่มนักเตะเจชนะทิพย์
ล่าสุดค่ะเมื่อวันแห่งความรักที่ผ่านมา
มีคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายโดยกลุ่มเพื่อนสนิทของสาวเมย์
รวมไปถึงคุณแม่คนสวยพี่หนิงปณิตานี่แหละ
โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นภาพในขณะที่ฝ่ายชายลงทุนคุกเข่า

พร้อมข้อความแซววิทวิวนะคะ

ก่อนจะปิดท้ายด้วยแฮชแท็กชวนลุ้นชวนสงสัย
ว่าเขาโค้ดแฮชแท็กว่านะคะ
ว่าแต่มีคนมาขอแล้วก็จ่ายมาซะดีที่พนันกันไว้

เคยตกลงว่าแฮชแท็กถ้าไม่มีใคร

แฮชแท็กจ่ายมาห้าหมื่น

แต่ถ้ามีใครคุณต้องจ่ายดิฉันห้าหมื่นบาท
เหมือนกับว่าเป็นพนันกันนั่นแหละ

ซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาอีกด้วยนะคะ

เป็นการแซวเล่นกันในกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะ
จากก่อนหน้านี้สาวเมย์เคยให้สัญญาไว้ว่า
หากมีผู้ชายมาคุกเข่าขอแต่งงาน

ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนที่พูดไว้จะเป็นความจริงซะแล้วล่ะค่ะ

ถ้าสมมุติว่านางอาจจะได้แต่งงาน

นางจะต้องจ่ายแต่จริงพอคุยกันไปคุยกันมา

ให้เราแสนนึงให้ให้คุณอ้ำแสนนึง
คราวนี้ก็เป็นตอนที่เราต้องเรียกคืนบ้าง

พี่ก็บอกว่าพี่เอาค่ะ พี่เอาค่ะเป็นค่า
เขาก็อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีความสุข
เวลาที่เขาแบบเขาเล่าให้ฟัง
หรือว่าเขาส่งบอกเพื่อน

เวลาเราเห็นรอยยิ้มเขาเราก็จะเราก็จะเราก็จะดีใจไปกับเขาด้วย